มีการประกาศตามหาคนหายอะค่ะแล้วก็อยากจะให้ช่วยกันแจ้งเบาะแสหน่อย
ทางญาติประกาศตามหาพลทหารทัศพลนะคะเป็นทหารเกณฑ์อยู่ที่จังหวัดลบบุรี
ก็พอมีช่วงเวลาที่เขาจะให้กลับบ้านได้ทหารคนนี้เขาก็กลับบ้าน
แล้วเขาก็ต้องกลับไปที่ค่ายทหารจริงต้องกลับไปสิบเจ็ดมกราคม
แต่เขาก็ออกจากบ้านไปตั้งแต่สิบหกมกราคมออกไปปุ๊บทางครอบครัวก็นึกว่าถึงค่ายทหารแล้ว
แต่ผู้บังคับบัญชาที่ค่ายทหารติดต่อไปที่บ้านว่าอ้าวพลทหารทัศพลทำไมไม่กลับเข้าค่ายทหารอยู่ไหน
ทางบ้านก็ตกใจว่าออกไปตั้งแต่สิบหกมกราคมดังนั้นตั้งแต่สิบหกมกราคมจนถึงตอนนี้ยังไม่เจอตัวเลยนะคะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนด้วย ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ค่ะไปที่บ้านเลขที่ แปดสิบสาม หมู่สอง ตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะคะ
ก็ได้รับแจ้งมาว่า นายทัศพลโนรีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งก็คือพลทหารทัศพลเนี่ยนะคะ หายตัวออกไป
คนที่ไปร้องก็คือนางสาวสุพรรษาสุดสาครอายุสามสิบหกปีเป็นพี่สาวค่ะ
เขาบอกว่าน้องชายเขาเนี่ยชื่อเล่นชื่อตีก็เป็นคนรูปร่างกำยำผิวดำแดงนี่แหละ
หายออกจากบ้านไปตั้งแต่สิบหกมกราคม พลทหารทัศพลเขากลับมาที่บ้านนะคะ
เพราะว่าลาพักมาสิบวันหลังจากฝึกทหารเกณฑ์ที่กรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์จังหวัดลบบุรี
ครบสามเดือนก็กลับบ้านได้แล้วก็ต้องเดินทางกลับเข้าประจำการ
แต่ก็หายตัวไปอะค่ะเนี่ยก็สองสัปดาห์ได้แล้วอะนะคะ
คุณผู้ชมทางครอบครัวเขาก็เลยเป็นห่วงไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง
ก็เลยอยากให้สื่อช่วยกันตามหา ตัวพี่สาวบอกว่าน้องชายเนี่ยพลทหารทัศพลเนี่ย
เขาลาครบกำหนดก็คือสิบเจ็ดมกราคมแต่กลับออกไปจากบ้านไปล่วงหน้าวันหนึ่งค่ะ
คือออกไปตั้งแต่สิบหกมกราคมแล้วเขาก็โทรศัพท์บอกแม่ด้วยนะ ว่าถึงแล้ว
แต่ว่าวันรุ่งขึ้นสิบแปดมกราคมทางผู้กองโทรศัพท์มาที่บ้าน
ว่าพลทหารทัศพลไปไหนอะทำไมไม่เข้ากองร้อย
ทางบ้านก็เลยตกใจว่าอ้าวก็ไหนบอกว่าถึงแล้วแม่ก็ร้อนใจเลย
ขี่รถจักรยานยนต์จากบ้านไปลพบุรีอะค่ะ แต่ก็ไม่เจอก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.โอ้โห ลพบุรีนะคะ เขาลามาพักสิบวัน แต่เขาครบกำหนดวันที่สิบเจ็ดแต่เขากลับก่อนหนึ่งวัน ก็ไปขึ้นรถไอ้นครชัยทัวร์ที่ท่าบขสนะ แล้วก็ไปถึงลพบุรีแล้วเขาก็บอกว่าแม่
ใช่ แล้วก็เขาก็ยืมโทรศัพท์พวกพวกกันหรือไงหนูก็ไม่ทราบเขาโทรมาบอกแม่ว่า
แม่ถึงท่ารถแล้วนะ แล้วก็ประมาณเที่ยงคืนเขาก็โทรมาอีก
แม่ผมกำลังกินข้าวแต่มีคนแบบเจี้ยวเจ้าอะไรก็ไม่รู้
แต่ทีนี้รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งของวันที่สิบแปดอะ
ผู้กองโทรมาบอกว่าในทศพลน่ะทศพลไม่ไม่เข้ากอง
แม่ก็ไปขี่รถมอไซค์ไป ลบบุรีไปถามเขาก็บอกไม่รู้
ส่งขึ้นรถแล้ว ส่งขึ้นมอไซค์มั่งส่งรถขึ้นสองแถวมั่ง
ก็ไม่มีใครรู้เลยตั้งแต่วันนั้นก็หายมาเลย
หนูถามหมดแล้วว่าทางผู้กองทางครูฝึกหนูก็ถามหมดว่า
คนนี้ทะเลาะกับใครบ้างไหมเขาก็บอกไม่มีไม่เคยมีเลย
เขาก็หายไปเฉย ทางทางทางกองทางกองร้อยก็ช่วยกันตามหา
ใช่เขาก็ช่วยกันตามหาค่ะ แม่ของพลทหารทัศพลนะคะ
คุณแม่ชมัยพรโนรีอายุห้าสิบห้าปีก็กล่าวทั้งน้ำตาเลยค่ะ
ว่าลูกชายเป็นลูกคนสุดท้องเป็นคนเชื่อคนง่าย
ใครให้ทำอะไรก็ทำตอนนี้คิดถึงลูกมากใจจะขาดนะคะ
นอนไม่หลับเลยสองสัปดาห์แล้วใครเห็นช่วยติดต่อหน่อยช่วยบอกหน่อย
แล้วเนี่ยแม่ก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลไม่สบายมีโรครุมร้าวด้วย

แล้วลูกเราเนี่ยมีทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับคนแถวนั้นเขาเคยมาเล่าอะไรให้เราฟังไหม
ไม่เคยที่นู่นไม่มีค่ะ ที่นู่นไม่มีแน่นอน จ้าไม่มีแต่เขาเป็นคนที่ว่าเชื่อคนง่าย
คนใจอ่อนใครเอาใครชวนไปไหนก็ไป แต่แกแกเป็นคนใช้ง่าย อืม อืม
ชอบแบบช่วยคนอื่นเขามีอะไรก็ช่วยเขาหมดแต่ไม่มีอะไร
แล้วตอนนี้ตอนนี้เราคิดถึงลูกไหมครับ คิดถึง
อยากให้ลูกกลับมาคิดถึงคืนคืนก็ไม่ได้นอน ก็ไม่รู้ว่าเขาไป
จ้ะไม่รู้ว่าไปเป็นตายร้ายดียังไง หนูอยากให้ลูกกลับมา
ไวถ้าใครก็พบเห็นที่ไหนก็ขอให้แจ้งมาด่วนเลย ลูก แม่รออยู่
แม่ป่วยนอนโรงพยาบาลเพิ่งออกมา อืมแม่ก็บอกว่าจริงๆแล้วก็ไปถามที่
ค่ายทหารนะคะว่าลูกชายเคยทะเลาะอะไรกับใครไหมเขาก็บอกว่าไม่มี
ครับไม่เคยทะเลาะอะไรกับใครแต่อย่างที่แม่บอกว่าลูกเป็นคนใจอ่อน
ชวนให้ไปไหนก็ไปก็เลยไม่รู้ตอนนี้ใครชวนไปไหนอะไรหรือเปล่า
แล้วก็หายไปอะนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะเป็นรูปที่ลูกชายถ่ายไว้
ตอนก่อนไปเข้ากองร้อยในชุดทหาร แม่บอกว่าโอ้โหคือไม่กล้าหยิบมาดูเลยอะ
ไว้ใต้หมอนไม่อยากเห็นไม่อยากดูแค่รูป
อยากเจอลูกตัวเป็นเป็นมากกว่า คุณแม่กับพี่สาวก็เลยบอกว่า อืม
ใครพบเห็นนะคะแจ้งหน่อยก็ฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะคะ
อยู่ที่หน้าจอตอนนี้มีทั้งเบอร์โทรศัพท์ของพี่สาว
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของคุณแม่บอกว่าโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ
พลทหารทัศพลนะฮะถ้าใครพบเห็นเจอเจอนะ ใช่ค่ะ
หรือว่าแจ้งค่ายทหารก็ได้นะครับ แจ้งหน่อยนะคะ
ทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์จังหวัดลบบุรีนะครับ